คนที่ไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่กลับมายิงเขาอะค่ะ
เพราะว่าการที่พี่ธรินถูกยิงเอ่อเนี่ยเอ่อหลาย ๆ ท่านนะคะที่เขาไปดู สถานที่เกิดเหตุมาแล้ว แล้วเขาก็ดูจากกล้องวงจรปิดนะคะ ที่เขาถ่ายวิดีโอกันนะคะ หรือว่าเอามาแพร่กันตอนนี้นะคะ
เผยแพร่กันเนี่ยค่ะ คือมันจะเห็นว่าเหตุการณ์มันยุติไปแล้วอะค่ะ ตอนที่คุณพี่ธารินเขาเหมือนกับว่าก่อเหตุใช่ไหมคะ มันยุติไปแล้ว เวลามันทิ้งช่วงไปแล้วอะค่ะ
ตั้งแต่เราสู้คดีกันมาเราก็เคยเห็นเขาหลายครั้ง พี่ธารินก็ไม่เคยทะเลาะกับเขาแม้แต่ครั้งเดียว ตัวจิงก็ไม่เคยทะเลาะกับเขาแม้ครั้งเดียว แล้วเราก็เหมือนกับว่า มันไม่น่าที่เขาจะต้องมา กระทำแทนเจ้าหน้าที่นะคะ ค่ะ อ่า
พอจิงขึ้นศาลเนี่ยจิงเคยเห็นกล้องวงจรปิดในห้องพิจารณาคดีอะค่ะจิงก็อยากให้ศาลนะคะเอากล้องวงจรปิดอันนั้นน่ะในห้องอะค่ะเอามาเปิดให้ประชาชนทุกคนดูเลยค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรอะค่ะมันก็จะได้ไม่ต้องพูดกันไปกันมาตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะเอาเอาภาพจริงๆที่อยู่ใน

ศาลนะคะหรือแม้กระทั่งคุณธนากรถ้ามีเพิ่มนะคะก็ก็ยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรออกมาเป็นข่าวมากมายนะคะในขณะที่พอเกิดเหตุวันนั้นแล้วเช่นเดียวกันคือมันถูกมองย้อนหลังกลับไปค่ะเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องคดีนี้นะคะเราบอกว่าถ้าจะย้อนกลับไปเอาตัวเลขจากข่าวบอกว่าคดีสู้กันมาแปดปีอันนั้นไปยัง

จำนวนเงินก็มากอยู่นะคะแต่ทีนี้ เอ่อเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ยังไม่ได้มีความคืบหน้า จากตัวคุณธนากรคนที่ยิงพลตำรวจตรีธารินยังไม่ได้ความไม่ได้มีความคืบหน้าจากการสอบสวนตัวของตำรวจศาลนะคะที่ที่อาจจะมองได้ว่าถูกแย่งปืนหรือว่าส่งปืนให้คุณธนากรก็แล้วแต่ แต่ที่ออกมาเป็นข่าวล่าสุดนี้น่าตามต่อตรงที่ว่า ทาง
ผู้บังคับการปราบปรามนะคะผู้การกองปราบนะคะพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชเนี่ยท่านให้ข้อมูลบอกว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้เนี่ยรับเป็นคดีของกองปราบเป็นคดีอาญานะคะของกองปราบตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วคนที่ไปแจ้งกองปราบคือทนายของมูลนิธิ แล้วคดีคืบไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วทรงของการสอบของกองปราบเนี่ยอันนี้ฉันพูดภาษาชาวบ้านสรุปความนะคะคือออกมาในทรงที่ว่า
ต้องเป็นของมูลนิธิสิอยู่ดีๆจะไปเป็นของคุณบุญช่วยได้อย่างไรอันนี้ฉันสรุปความนะคะสรุปความทีนี้ ดิฉันก็เลยไม่แน่ใจว่าอ้าวถ้ากองปราบคืบหน้าไปขนาดนี้แล้วถ้ามันมันจะมีผลเป็นบวกเป็นลบอะไรกับคดีที่สู้อยู่ในศาลไหมเพราะว่ามันออกมาคนละโทนกันเลยนะคะวันนี้ที่เราจะพูดคุยกันเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าคุณเขมจิราอดีตภรรยาของพลตำรวจตรีธารินเนี่ยนะคะบอกไว้บอกว่า
ของมูลนิธิ เหมือนจะโอนเอ็นไปเข้าประโยชน์กับทางคุณบุญช่วย

แล้วบวกเข้าไปอีกนะคะตัวละครที่เพิ่มขึ้นมา
มีทนายความในห้องพิจารณาคดี
พาคุณธนากรหนีออกจากศาล
หลังจากที่ลั่นไกสังหารพลตำรวจตรีธารินแล้วจริงหรือ

ตกลงแล้วในห้องพิจารณาคดีมีกล้องวงจรปิดหรือไม่
เพราะคุณเขมจิลาก็มั่นใจว่ามีสิ

คุณผู้ชมคะถ้ากล้องวงจรปิดมีจริงในบันลัง
มันจะจบไปได้หลายเรื่องอย่างรวดเร็วเลยนะคะ

ท่านแรกคือดรจรูลวรรณกสินานนท์นะคะ
แล้วก็อีกหนึ่งท่านคราวที่แล้วมาวันนี้มาอีกรอบนึงนะคะ
คุณยอดนาคหวังแล้วก็วันนี้คุณเข็มจิรามาได้นะคะ

ก็ในฐานะอดีตภรรยาของพลตำรวจตรีธาริน

เป็นตั้งแต่ปีห้าศูนย์ถ้าเราจะนับกันจริง
เอาขอคดีคืบไปข้างหน้าเริ่มจากคุณเขมจิราก่อน
ตอบเท่าที่คิดว่าสบายใจจะตอบนะคะ
แล้วถ้าอันไหนคิดว่าไม่ควรจะตอบควรจะไปสู้ในคดีกันสะกิดได้นะคะ
เอาเรื่องกล้องวงจรปิดก่อนค้างคา
เพราะจริงแล้วถ้ากล้องวงจรปิดมีจริงในห้องพิจารณาคดี
มันจะเคลียร์ได้หลายเรื่องหลายเปราะ
บอกได้เกือบทุกอย่างเลยด้วยซ้ำไป

คุณเข็มจิลาจำได้ชัวร์ป่ะคะ

เคยเห็นเองหรือถามเข้ามา
ใช่เหรอคะที่มันติดอยู่มันใช่กล้องวงจรปิดเหรอคะ

คือหญิงมองด้วยตัวเองอะค่ะหญิงจำได้อยู่ด้านขวา
ด้านขวาของห้อง คือหมายถึงว่าเวลาเรานั่งหันหน้า ค่ะ
เข้าหาบันลังผู้พิพากษา จะอยู่ฝั่งขวามือของเรา ใช่ค่ะ ค่ะ

แบบอะไรที่มันจะทำให้เราเข้าใจว่าไม่ใช่กล้องวงจรปิดได้เลยเหรอคะ?
ก็มันเป็นลักษณะของกล้องวงจรปิดนะคะ
เพราะว่าคือคดีหนึ่งอะค่ะมันเคยมีเรื่องขัดปะทะกันใช่ไหมคะ
แล้วก็เถียงกัน แล้วตัวแล้วพอดีว่าคดีนั้นอะคือคุณทนายธนพรที่เคยออกมารายการนะคะค่ะ
คราวนี้พอมีการเถียงกันเนี่ยก็เลยเหมือนกับว่า
ต้องเอ่อก็เลยมองแบบเหมือนก็มองหาว่าเออมีกล้องวงจรปิดไหมในคดีนั้นนะคะ
แล้วก็เงยไปเห็นหลักฐานก็คือว่ากล้องวงจรปิดกลมๆอยู่ตรงนี้
ก็เลยวันนั้นก็เลยพูดว่าเปิดกล้องวงจรปิดเลย
จะได้เห็นว่าใครมายุ่งในเอกสาร ซึ่งเขาไม่ไม่มีหน้าที่
แล้วเขามาเหมือนหยิบเอกสารนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยในคดีอะค่ะ
ซึ่งคุณนภรก็บอกมันผิดกฎหมาย เอ่อมันไม่ชอบเพราะว่า
ไม่ได้เกี่ยวข้องในคดีมันก็ต้องไปนั่งตรงตำแหน่งประชาชนไงฮะ
ไม่ใช่มานั่งอยู่ในตำแหน่งทนายแล้วก็หยิบนู่นหยิบนี่
คือสิ่งที่คุณเข็มจิรากำลังเล่าเนี่ยคือว่าในการสู้คดี
คดีหลักสู้กันเป็นคดีแพ่งก็จริงนะคะ

จะมีอีกหลายคดีที่ฟ้องกันไปฟ้องกันมาแจ้งความกันไปแจ้งความกันมา
ก็เลยทำให้ในการสู้คดีกันมันมีหลายวาระ
ทีนี้คือวาระหนึ่งในอีกคดีหนึ่งเป็นคดีย่อยใช่
แล้วเรียนขอสรุปความเป็นภาษาเรียนนะคะ
คือเหมือนกับก็มีปากเสียงกันในระหว่างการพิจารณาคดี

ใช่ไหมคะพอมีปากเสียงกันก็จะหาหลักฐานว่าใครผิดใครถูก

อ่าก็เลยแน่ใจว่ากล้องวงจรปิดมีจริง

แล้วคราวนี้ด้วยความที่เราเคยเกิดเรื่อง
พอจบคดีนั้นมาอีกห้องพิจารณาคดีหนึ่ง
เราก็เลยจะมองหากล้องวงจรปิดขึ้นด้วยความที่เราเคยเกิดเรื่อง
เราก็เลยมองว่าเออเหมือนกับมองมองแล้วก็เราก็เห็นว่าอยู่มุมขวา
แต่มันไม่เหมือนกันเพราะอันนี้มันจะเป็นก้อนกลม
แต่อันนั้นจะเป็นตัวเล็กสีขาว
เอ่อ ดิฉันถามทนายทั้งสองท่านก็ได้ค่ะ
คือห้องพิจารณาคดี
ห้ามมีกล้องวงจรปิดป่ะคะโดยโดยกฎหมายอะไรอย่างนี้ค่ะ

หรือโดยธรรมเนียมประเพณีจารีตอะไรเขาห้ามมีกล้องวงจรปิด

ไม่ได้ห้ามครับคือถ้าเป็นของทางศาลเนี่ยดำเนินการได้
ก็คือเป็นอำนาจศาลว่าศาลจะมีไม่มี ค่ะ อำนาจศาลอยู่ในสถานที่ครับผม
ทีนี้เอาที่สารจังหวัดจันทบุรีนะคะเพราะที่นี่ส่วนใหญ่สู้กันที่ศาลจันทร์ใช่ไหมคะ

คือมีทุกห้องไหมคะคือถ้ามีเนี่ยมีบางห้องหรือเปล่าหรือมีทุกห้องคะ
คืออย่างนี้คือไอ้ห้องของผมตอนนั้นผมไม่ได้ดูแต่ถ้าอีกห้องนึงถ้ามีมันก็น่าจะมีหมดไง
ครับผมส่วนใหญ่ถ้ามีก็น่าจะมีหมดเพราะจะดูความเคลื่อนไหวในบรลงบัลลังก์อะไรอย่างเงี้ยถ้าจะมีก็น่าจะมีทุกห้อง

ก็อันนี้ถ้ามันมีฮะตอนนั้นผมไม่ได้ดูใช่ไหมฮะตอนที่ผมตอนนั้นคดีผมตอนนั้นผมไม่ได้ดูกันเลย

คุณเข็มจิราที่เรากำลังพูดถึงคือห้องที่เกิดเหตุนะคะ

ห้องบันลังที่เกิดเหตุคิดว่าห้องนั้นมีไหมคะ?
คือเขาไม่ได้อยู่ตรงกลางแต่เขาอยู่ตรงมุม
คือเดี๋ยวนะคะคดีเนี่ยใช้มาแล้วกี่ห้องคะในที่ศาลจันทร์เนี่ย

รวมถึงห้องที่เกิดเหตุเช้าวันนั้นด้วยใช่ไหมคะ
คือตอนแรกแรกเราก็ไม่ได้สังเกตกล้องวงจรปิดหรอกค่ะ
แต่คดีด้วยความที่มันมีคดีหนึ่งมันเกิดเรื่องไง
แล้วเราก็ต้องบอกว่าเหมือนอยากว่าเอากล้องวงจรปิดมาเปิดเป็นหลักฐาน
มันก็เลยเหมือนกับว่าพอถึงทีนึงก็มองเห็นอยู่บนเพดาน
นึกออกไหมคะเราก็เลยบอกว่าเออนี่ไงเอาเปิดกล้องวงจรปิดเลย

คราวนี้พอจบคดีนั้นไปอีกห้องหนึ่ง
มันก็เลยเกิดความรู้สึกว่ามองหากล้องวงจรปิดไว้
อย่างเงี้ยค่ะมองแล้วก็เห็นเห็นว่ามี
อืมเอาอย่างนี้นะคะคืออันนี้ต้องไปทวงถามตามสิทธิ์ตัวเองแล้วแหละใช่ไหมคะว่าถ้า
ถ้ามีมันจะคลี่คลายเร็วมากมันจะบอกผิดถูกได้ชัดเจน
คือมันจะมีผลต่อตัวคุณธนากรนั่นแหละนะคะ
ว่าตกลงเกินกว่าเหตุหรือไม่หรือป้องกันเหตุจริงระงับเหตุจริง
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องเนี่ยนะคะที่มีข่าวบอกว่า
เพราะว่าตอนที่คุณธนกรก่อเหตุเสร็จแล้ว
ตอนนั้นข่าวไม่ได้พูดถึงตัวคุณธนากร
คนที่ยิงปืนใส่พลตำรวจตรีธารินเลยนะคะ
แล้วก็มีการทวงถามกันในช่วงท้ายวัน
ว่าตกลงแล้วเอาแล้วคนที่ลั่นไกลไปไหนนะคะแล้วก็เพิ่งมาทีหลัง
แล้วตามข่าวบอกว่ามีทนายพาหนี

ณวันนั้นมีใครเข้าไปตอนไหนอะไรยังไงใครพาหนี
คือเอ่อตรงเนี้ยที่หญิงได้ ข้อมูล เป็นผู้หญิงนะ

อย่าพึ่งดีกว่าอย่าเพิ่งเอ่ยอย่าเพิ่งเอ่ยเอาเป็นว่า ขออนุญาต ค่ะ
คือพอดีว่าทนายฝ่ายเราอะค่ะเขาช่วงการขึ้นศาลนะคะมันอยู่
ระหว่างช่วงเก้าโมงถึงเก้าโมงครึ่งใช่ไหมคะ

ทนายฝ่ายเราเขาก็มาจอดหน้าบันไดที่จะขึ้นศาลนะคะ
แล้วก็เหมือนปกติก็ทนายผู้ช่วยอีกท่านหนึ่งอะค่ะ

บอกว่าเขาได้ยินเสียงปืนสามนัด

ผู้ต้องหาในศาลในคดีอื่นหลบหนี

เขาก็เลยบอกให้ลูกน้องทนายอีกท่านหนึ่ง
ขับรถอ้อมออกไปทางประตูข้างศาล

แล้วเขาก็พอจอดรถเสร็จเขาก็เดินย้อนกลับมา
เพราะว่าเขาก็ต้องมาทำหน้าที่ในคดีของเขาใช่ไหม

จังหวะที่ว่าคนพอได้ยินเสียงปืน
ทุกคนก็จะกรูเข้าไปในศาล
นึกออกไหมเหมือนเหมือนจะอยากไปรู้ว่าไอ้เสียงปืนในศาลมีอะไรเกิดขึ้น
แต่จะมีสองคนคือทนายผู้หญิงกับคนที่ยิงอะค่ะ
วิ่งสวนฝูงชนอะเหมือนวิ่งสวนออกมา
เหมือนกับว่าคนอื่นเขาวิ่งเข้าสาร
แต่สองคนนี้วิ่งแหวกคนแบบหลบออกมาอย่างนี้เหมือนวิ่งออกมา
แล้วก็มาจ๊ะเอกันตรงประตูทางออกที่มีร้านอาหารนะคะ

แต่สองคนนี้คือวิ่งออก ไปแล้วก็จะเอกันพอดี วิ่งออก
พอจ้าเอกันเขาบอกว่าขมวดคิ้วใส่เขาด้วยค่ะ

ซึ่งมันอาจจะมีผลต่อข้อกล่าวหานะคะ
แต่ทีนี้ที่เห็นสองคนนี้เสร็จแล้วเนี่ยปืนยังอยู่ในมือไหมคะเห็นละเอียดขนาดนั้นไหมคะ ไม่ไม่แล้วไม่แล้ว
เพราะว่าเสร็จแล้วก็ลาตามรูปก็ส่งให้คืนกับตำรวจ คือจริงจริงเนี่ย อ่า
ตอนนั้นที่ฟังข่าวตอนแรกเนี่ยที่ว่าผมถามคุณติ
ที่เป็นทนายอีกคนทนายน้องที่ว่า
บอกว่าเขาบอกว่าก็ฝากให้ทางทางให้ตำรวจ
แล้วก็ตามบอกตำรวจว่าพี่เป็นคนยิงกันแล้วกันผมไปกับ
ในลักษณะนั้นที่พอหลังจากนั้นเสร็จแล้ว

โดยเฉพาะนี่คุณติเนี่ยเขาคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทนายของพี่ทลินที่มาทำแทนกับทนายคุณจิ๋งในวันนั้นที่ไป

เจอกันแล้วคุยผมก็สอบถามทั้งหมดก็คุยกันว่าอย่างนี้
ครับคุณ ดิฉันตั้งคำถามลำบากนะคะ
ซึ่งคือคือหมายความว่าคือหลังจากที่คุณธนากรได้ก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยครับผม

ตำรวจศาลนั่นแหละเป็นคนยิงใช่ไหมคะ
ซึ่งเรียนขอถามเป็นข้อมูลทราบไม่ทราบไม่รู้นะคะ
แล้วตำรวจศาล คือตำรวจศาลตำรวจศาลคล้อยตามไปสมยอมว่าตัวเองเป็นคนยิงหรือว่าท่านว่ายังไงคะ
คือตอนนั้นท่านก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยก็มันมีข่าวออกมาว่า
เจ้าตำรวจศาลหรือเจ้าที่ศาลเป็นคนยิง
นี่พอหลังจากนั้นก็มีพนักงานสอบสวนเรียกไปสอบเขาก็เจอกันเขาสนิทกัน
เขาก็ถามว่าอ้าวแล้วพี่จะไปให้การต้องให้การตามความเป็นจริงนะ
เพราะมันมีกล้องวงจรปิดอยู่ทำไปไม่ให้การงั้นพี่ก็ลำบากนะ
เลยเขาก็ให้การตามความจริงว่าทางนี้นั่นปืนไปที่ว่านี่ไง
สมมุติก่อนนะคะสมมุติถ้าไม่มีกล้องวงจรปิดสมมุติ
หรือสมมุติมีกล้องวงจรปิดแล้วข้อมูล หายไปใช้ไม่ได้อะไรไม่รู้แหละ
คือไม่มีภาพในห้อง คนที่จะบอกได้นอกเหนือจากตัวคุณธนากร

แล้วทนายผู้หญิงที่ที่บอกว่าออกไปพร้อมคุณธนากรเธออยู่ตอนเธอ

คือตอนนั้นว่าลงมาถ่ายเอกสารหรือยังไงในภาพจะไม่เห็นใช่ไหมครับผม

ในคำว่าที่ทางพี่บอกว่าที่เหลวตาหรืออะไรมองตาอะไรอย่างนี้
เขาวิ่งอันนั้นอันนั้นคือทนายติใช่ไหมคะ
แต่ทนายที่วิ่งสวนข้างหน้าเนี่ยคือ คุณอธิวัฒน์กับคุณเพชรค่ะ อ่า อ่า

ของทางทางทีมคือหมายฝากนี้เหรอคะค่ะ

ตรงทางออกตรงโรงอาหารคือทนายเพชรกับทนายอธิวัฒน์จ่าเอ๋ ครับ
แต่คือในคดีเนี่ยมันจะมีอย่างนี้ค่ะ
คือคุณอธิวัฒน์อะเขาถูกฟ้องด้วยเขาเป็นทนายแล้วเขาถูกฟ้องด้วย ครับค่ะ
เขาก็เลยต้องทำหน้าที่ของเขาแล้วก็มีทนายติดตามอีกท่านหนึ่ง
ส่วนพี่ทารินน่ะก็คือใช้ทนายตินึกออกไหมคะ
ส่วนจริงตอนแรกก็ใช้ทนายอีกท่านหนึ่งแต่พอดีออกไปก็คือคุณทนายคุณนพรนะคะ
แล้วคนนี้ว่าพี่ทารินก็เลยบอกงั้นก็ให้คุณทนายติเนี่ยมาทำคดีให้หญิงด้วย
ก็เลยจะมีทนายถ้าก่อนในคดีนี้จะมีสามท่านเอ่อถ้ากับถ้ากับมีสองท่าน คือทนายติกับทนายอธิวัฒน์
แต่ทนายเพชรคือทนายผู้ช่วย
ทนายผู้หญิงคนที่ออกไปพร้อมคุณธนากรเนี่ยตอนเกิดเหตุไม่ได้อยู่ในห้องไม่ได้อยู่ในห้องพิจารณาคดี

แล้วเธอมาทันจังหวะตอนไหนคะทำไมถึงออกไปพร้อมกับคุณธนากรได้คะ
ไม่มีเชื่อว่านี่เขาเป็นทีมกันมามากันทั้งหมดไงแต่วันนั้นมีการลงไปถ่ายเอกสารอยู่ส่วนหนึ่ง

ห้องพิจารณาคดีถ้าสมมุติเราดูจากกล้องวงจรปิด
ด้านหนึ่งคือด้านที่เราเห็น ตำรวจแล้วก็ตัวคุณธนากร ออกได้อีกทางไหมคะ ครับ ใช่

ลากยาวกว่าที่ออกมาเป็นข่าวไหมคะ?
คืออย่างนี้ พอพอเสร็จพฤติกรรมด้านนอกด้านทางล่าง ว่าจะเห็นพฤติกรรม

เพราะว่ามันยาวลงมาทางบันไดลงใช่ไหมครับ
ช่วงนั้นตอนที่คุณธนากรลงไปเดินลงไปชั้นล่างนั้น

พอไปถึงเขาอาจจะไปตรงนั้นพาด้วยกันตรงนั้นไปเลยก็ได้

ซึ่งคุณผู้ชมคะอันนี้คือสิ่งที่ที่ตามต่อ
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์วันนั้น
หลังจากที่พลตำรวจตรีธารินตัดสินใจก่อเหตุนะคะ
แล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะ
ว่าจะเรียกว่าส่งปืนหรือแย่งปืนก็แล้ว
เพื่อที่จะสรุปว่ามันเป็นพฤติกรรมแบบไหนกันแน่นะคะ

นะคะหลังจากนี้และกล้องตัวอื่นอีกในศาลจะบอกได้

ซึ่งเรียนถามเป็นข้อมูลนิดเดียว

ข้อกฎหมาย การที่คุณธนากรไม่ได้อยู่
สมมุติถ้าที่ฉันไม่ได้ไม่ได้ยินคำพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คุณธนากรบอกตำรวจศาลเจ้าของปืนบอกว่าให้บอกว่าพี่ทำเนี่ยนะคะ
ถ้าไม่เอาคำพูดนี้คือลักษณะที่คุณธนากรพอก่อเหตุเสร็จแล้ว
แล้วออกไปเนี่ยมันแก้ต่างว่าตกใจ
เกิดแบบสภาพจิตใจไม่รู้จะเอายังไงดีอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
คือได้ครับอยู่ในระหว่างบอกว่าเข้าไปป้องกันระงับเหตุได้เลย

ให้ปืนตำรวจกลับไปเสร็จแล้วเนี่ยแล้วการที่ออกมาเนี่ยอุ้ยโทษค่ะ
ว่าได้ได้ได้อ้างว่าตกใจไม่รู้จะทำยังไงอาจจะไม่เข้าว่าหนีก็ได้ใช่ไหมคะ
คือถ้าเกิดตกใจเนี่ย ตกใจเนี่ยพอถ้าเกิดอย่างนี้ถ้าเกิดตกใจว่าหนีพฤติการไปก็ได้
ตกใจกลัวกลัวเหตุการณ์อะไรก็เป็นไปได้
ตั้งหลักก่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม ได้ครับแต่สภาพอย่างนี้มันไม่ใช่ตามนี้
เพราะมีการส่งมอบอะไรอย่างนี้เดินกันปกติเลย
แต่ทีนี้ทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมาอย่างที่บอกนะคะอันนี้มาฝากเดียว
พูดตรงไปตรงมาคือต้องรอเขาด้วยนะคะซึ่งทางรายการก็รอนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นมูลนิธินะคะหรือว่าทางฝั่งของอีกคู่ความหนึ่งนะคะ
ที่อยากจะชี้แจงผ่านสื่อได้ได้ตลอดเลยนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา กองปราบบอกว่าสอบมาแล้วตั้งแต่สิบ
แล้วก็มูลนิธิเป็นคนไปแจ้งความ กองปราบ เพื่อกล่าวหาคุณบุญช่วย
แล้วทำไมคุณเข็มจิลามาบอกว่ามูลนิธิดูเข้าข้างคุณบุญช่วยสักครู่ค่ะ

เราจะคุยกันต่อเนี่ยมันเป็นประเด็นที่อาจจะมาถึงเรื่องของคดีแล้วนะคะ
เพราะว่าในส่วนของทางพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชนะคะ
ท่านเป็นผู้การกองปราบนะคะก็ให้ข่าวนะคะบอกว่าข้อมูลเรื่องนี้เนี่ย
มาถึงกองปราบตั้งแต่ปีที่แล้วช่วงประมาณสักต้นปีนะคะ
แล้วก็เป็นการแจ้งความโดยมูลนิธินะคะ
มันก็จะขัดกับที่คุณเขมจิราเล่าให้เราฟัง
ว่าคุณเข็มจีราเนี่ยมองว่ามองว่าทางมูลนิธิเนี่ย
เหมือนจะโอนเอ็นไปทางฝั่งคุณบุญช่วย
อ้าวแต่นี่เขาไปแจ้งความกองปราบนะคะกองปราบสอบไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ดูเหมือนว่าจริงแล้วกองปราบจะพิสูจน์ว่า

ทำไมไปสงสัยมูลนิธิเขาล่ะคะ
ก็เขาคือคุณบุญช่วยออกหมายเรียกเชิญ
เอ่อคุณมนัสอาจารย์มนัสไปเป็นพยาน

คราวนี้ว่าพอดีคดีที่จันทบุรีค่ะคุณบุญช่วยฟ้องหญิง

ทางฝ่ายเราคือเอาไปให้มูลนิธิ
มูลนิธิเห็นหลักฐานราชการชัดเจน
ก็เลยไปแจ้งความว่าคุณบุญช่วยยักยอก

เราไปทะเลาะวิวาทกับเขาในมูลนิธิอีก

แล้วจึงถามว่ามูลนิธิคุณได้หลักฐานราชการ

คุณต้องไปพูดความจริงยืนยันให้กับบุญช่วยมันเรื่องอะไร

เขาต้องมาพูดความจริงสิว่าเออหลักฐานราชการต่างๆเนี่ย
มันปรากฏว่ามูลนิธิ เป็น เป็นคู่เป็นคู่สัญญากับนายสมพล

แล้วที่สำคัญก็คือตามกระดาษแผ่นนี้ค่ะ
เพราะว่าที่ได้มาก็คือ
ระบุว่าทนายชวรินทร์ซึ่งเป็นทนายของมูลนิธิ
ซึ่งถูกคุณบุญช่วยแจ้งความ
อาจารย์มนัสก็ถูกบุญช่วยแจ้งความ

และทนายท่านทนายของวัดเนี่ยค่ะ ทำหนังสือไปถึงหัวหน้าศาล
และระบุบอกว่า เขายังไม่ได้ไม่ไม่ได้ระบุว่า
คุณบุญช่วยเป็นผู้กระทำความผิด

ตกลงมูลนิธิเป็นใครในคดีนี้คะเดี๋ยวนะคะงงแล้วค่ะ
มูลนิธิเนี่ยเป็นเป็นเป็นของวัด
ของวัดมหาธาตุนะครับ
ตั้งชื่อว่าเป็นมูลนิธิอภิธรรมมหาธาตุ ค่ะ
คนที่ตั้งก็คือกิติวุฒโธนะครับ
กิติวุฒโธเนี่ยก็มีนโยบายว่าจะหาสถานที่ สร้าง ที่ปฏิบัติธรรม สามร้อยหลัง
แล้วก็ทำไร่เกษตรอยู่ตรงนั้นให้ชาวบ้านมาทำ
แล้วก็ นำผลผลิตทั้งหมดมาบำรุงพระศาสนาพระสงฆ์ทั้งหมด
ก็จะอยู่ได้แบบสบายหลังจากที่ท่านมรณภาพไปเรียบร้อยแล้ว
ความหมายถ้าถ้าเราเอาเรื่องของคดีมาวางปึ้งบนโต๊ะเนี่ย

ว่าที่ดินนี้ของมูลนิธิสิจะเป็น ของคนอื่นได้อย่างไรใช่ครับ
ใช่ฮะ
ที่คุณเข็มจีราบอกว่าทำไมมูลนิธิ

ทำไมมูลนิธิไม่เข้าข้างทางนี้เพราะทางนี้ทวงทวงที่ดินให้มูลนิธิ
ไม่ใช่ไม่เข้าข้างนะยังปักปำทางนี้ด้วยนะ

ยังบอกว่าทางนี้หลายอย่างอะ
ตอนที่ออกไปให้ให้เป็นพยานศาลนะนะ
ไม่ได้เป็นฝั่งนี้ไม่ได้ปกป้องตัวเอง
แต่ยังปักปำทางด้านนี้ด้วยแต่เข้าข้างทางบุญช่วย
ตอนที่คุณเข็มจิราคุยกับเราทางโทรศัพท์ครั้งแรกเลยนะคะ

คือว่าคุณเข็มจิราสงสัยว่าทำไมทางมูลนิธิถึงไปเป็นพยานให้ทางฝั่งโน้น
แต่จริงแล้วคือความเป็นพยานเนี่ยคือต่อให้ไม่อยาก
ถ้าเขาเรียกให้เราอยู่ในรายชื่อพยานก็ต้องมา

เข้าใจนะถูกแต่ว่าเวลาเราไปบอกว่า
แต่ประเด็นอยู่ที่เวลาให้การ
ใช่ครับ เราไปเชิญบอกว่ามีสารมีหมายสารมาเรียบร้อยแล้วนะ
ทางนี้เจ้าหน้าที่บางคนนะบางบางท่านบอกว่ายอมติดคุก
แต่ไม่ยอมไปเป็นพยานศาลให้ฝั่งนี้
ยอมติดคุกแต่ไม่ยอมไปเป็นพยานศาลให้ฟัง
แล้วทำไมมูลนิธิไปแจ้งความกองปราบ

ก็แก้เกี้ยวไงฮะคือทางนี้เอาข้อมูลไปให้

ถ้าไม่ทำก็ถือว่าละเว้นหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง
ก็เลยต้องไปแจ้งที่กองปราบ
ก็เป็นเหตุให้บุญช่วยตามไปแจ้งความ
เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิทั้งหมดรวมทั้งพระด้วย
พระยี่สิบยี่สิบคนผู้ต้องหายี่สิบคนโดยพระถูกแจ้งความเจ็ดคนค่ะ
เจ็ด องค์ เจ็ดองค์อ่า อ่า ยัง ยังไงคะคุณยอดเดี๋ยว นึกนึกความสัมพันธ์ไม่ออกเลยอะค่ะ ในการสู้คดีอะค่ะอ๋อ อ๋อ คือคือคือคือ
คืออย่างนี้นะครับผมในกรณีที่ว่าทางคุณเขมจิราเนี่ยเอาเอกสารไปมอบให้กับมูลนิธิ
เพื่อให้มูลนิธิไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณบุญช่วยนะครับ ดูตามเอกสารอันนี้นะครับผม
ปรากฏว่าทางศาลก็มีส่งเอกสารมาว่ามีถามว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงอะไรยังไง
ว่ามูลนิธิได้แจ้งความดำเนินคดีกับบุญช่วยจริงไหม นะครับแต่ปรากฏหนังสือที่ต่อไปที่
เขาบอกว่าทางมูลนิธิเนี่ยโดยตัวทนายเองคนที่รับมอบหน้าไปแจ้งความตามเอกสารเนี่ย
ชื่อนายชวาลินเนี่ยพึ่งบุญณอยุธยาเนี่ยนะครับผมชวาลินเนี่ยฮะ
บอกว่า ทางมูลนิธิไม่ได้ระบุว่านายบุญช่วยเจริญพรแต่ประการใดว่าเป็นผู้กระทำผิด
ทั้งที่ตามบันทึกประจำวันเนี่ยระบุว่าแจ้งความดำเนินคดีกับคุณบุญช่วย
ฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ทราบในพฤติการของในฝ่ายนั้นเนี่ยที่เขาเรียกไปเป็นพยานเนี่ยฮะ
ถ้าไม่ไม่ปกป้องผลประโยชน์ของธรรมกะของวัดเองเนี่ยนะของ มูลนิธิเองเนี่ย อ่า ค่ะ
ถึงว่ามันมันมันแปลกอยู่มันเยอะแยะข้อที่จริงทั้งหมด
หรือว่าจะมีส่วนได้เสียอะไรยังไงเนี่ยเราก็ยังไม่กล้าที่จะไปนั่นได้
แต่มันผิดตามวิสัย

คือถ้าเอาตามที่ท่าน ผู้การกองปราบให้ข่าวเนี่ย
คือว่า มูลนิธิไปแจ้งความเอาผิดคุณบุญช่วยจริง

แต่ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่ดรจรูนบอกคือว่า
มูลนิธิก็ต้องไปแจ้งความกองปราบนั่นแหละ
เพราะว่าหลักฐานที่คุณเขมจิรากับผู้การเอาไปให้เนี่ย คุณตำรวจ

ถ้าไม่ไปแจ้งความโดยที่มีหลักฐานอยู่ตรงหน้าขนาดนี้อาจจะโดนเอง
ใช่ ใช่ครับ ความหมายคืออย่างนี้ใช่ไหมคะ

ไปแจ้งความกับกองปราบแล้วเนี่ยนะคะครับ
มีหนังสือไปถึงศาลเหรอคะ ใช่

มีหนังสือมูลนิธิทำหนังสือไปถึงศาล
บอกว่าเนี่ยที่ไปแจ้งความไว้แต่ยังไม่ได้บอกนะ
ว่าคุณบุญช่วยที่ตัวเองไปแจ้งความไว้อะผิด
ครับให้ดำเนินคดีกับคุณบุญช่วยไม่ได้ระบุว่า
พูดว่าบุญช่วยเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิด
คือในหนังสือพยายามจะบอกว่าไปแจ้งความใช่

แต่ประจำวันมันระบุชัดว่าแจ้งความดำเนินคดีกับบุญช่วย

ว่าเวลาเวลาให้การ

ถ้าไปให้ไปให้การเนี่ยมันจะเป็นบวกทางนี้

ก็เลยยังไงคะ ก็เลยตอนนี้ก็เลยไปให้การเนี่ยเป็น
ไปให้การให้คุณบุญช่วย ส่วนทางนี้ถ้าจะทางนี้จะเรียกมา ให้บุญช่วย
ก็เลยกล่าวหาทางนี้แทนใช่ใช่ครับ ไม่มาเป็น สรุปความถูกนะ
ไม่มาเป็นฝ่ายนี้แต่ยอมติดคุกแทน คุณผู้ชมคะ
ที่ฟังมาทั้งหมดนี้ก็ใช่ว่าจะคอยตามเขาไปหมดนะคะ
ก็บอกอย่างนี้ว่าถ้าทางมูลนิธิโดยส่งตัวแทนก็ได้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทนายหรือกรรมการท่านใดก็แล้วแต่ถ้าคิดว่าที่ที่อธิบายเนี่ย
มันเป็นผลไม่ดีหรือว่าทำให้เกิดความเข้าใจผิดในมูลนิธิ
มาได้เลยค่ะติดต่อทีมงานเราได้เลยนะคะเพราะเราก็พยายามติดต่อไปเรื่อยๆ
อยู่แล้วนะคะเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้าได้คุยกับกองปราบสักครู่ค่ะ ในสายนะคะกับทางรองผู้บังคับการปราบปรามเพราะว่าท่านดูเรื่องนี้โดยตรงนะคะสำหรับ

แล้วทีนี้ตอนนี้ถือว่าสรุปยังคะรอง
อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมันมีอะไรที่ต้องรอผลจากศาลที่เขาสู้คดีกันอยู่
หรือว่ากองปราบไม่เกี่ยวกับเรื่องการฟ้องร้องคดีเลยคะ
ไม่รอครับ เราเดินหน้าสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานตามประเด็นของคดี
ในส่วนที่เขามีการฟ้องร้องกันในชั้นศาลนั่นแหละก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายหลัง อ๋อเอ๊ะผู้การเออขออภัย
รองผู้การคะในในส่วนของคดีเนี่ยนะคะคือเนื่องจากมันมีคดีตั้งแต่ปีห้า
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่สู้คดีห้าสิบเนี่ยมันก็มีผลในการสู้สามศาลที่เริ่มสู้กันตั้งแต่ปีห้าสี่
ทีนี้ถ้าดูสองคดีหลักนี้เนี่ยกับสิ่งที่ออกมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กองปราบทำไปเป็นข่าวเนี่ย
มันไปคนละทางกันอันนี้มันมันจะมีผลต่อ ต่อที่ดินนี้ยังไงคะ
คือถ้ากองปราบไปด้านหนึ่งกับสองคดีหลักที่ตัดสินมาในช่วงแปด แปดปีสิบปีที่ผ่านมามันมีอีกแบบนึงอะแล้ว

ว่าหลักฐานบ่งชี้ไปทางทิศทางใดก็เป็นไปตามนั้น

ส่วนคดีที่มีการว่ากันในชั้น
อะไรต่างเหล่านั้นน่ะ ค่ะ

ต้องหรือไม่ เอ่อรองค่ะเรียนถามเป็นความรู้นะคะ
สมมุติว่าถ้างานของกองปราบเนี่ย

คือคือในส่วนของกองปราบเนี่ยเรารับคำร้องทุกข์
เรามีหน้าที่ในการตรวจสอบว่า
สิ่งที่เขามากล่าวหา ผู้กระทำผิดนั้นน่ะ
มันมีพยานหลักฐานอะไรที่ชัดเจน

เราก็ต้องมันต้องชั่งน้ำหนักพยานว่า

โดยที่กองปราบไม่ต้องส่งอายการ
เพื่อฟ้องกันอีกคดีหนึ่งเหรอคะ?

กองปราบก็มีหน้าที่สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็

หลังจากนั้นก็จะต้องมีการส่งสำนวนไปยังพนักงานอายการ
นะครับ ครับผม อ่า ทีนี้ฉันถามหน่อยค่ะว่าเอ่อในในส่วน
คืออย่างนี้นะคะเมื่อเมื่อสักครู่นี้ช่วงสองของรายการเนี่ยเราคุยกันคือว่า
มูลนิธิเนี่ยมาร้องกองปราบ
มาแจ้งกองแจ้งความคุณบุญช่วยกับกับกองปราบเนี่ยนะคะ
แต่ว่าทางมูลนิธิทำหนังสือไปถึงศาล

ว่าคุณคุณบุญช่วยเป็นคนผิดอะไรอย่างนี้
นะคะคือแล้วมันจะมีผลต่อการสู้คดีอะไรยังไงไหมคะ
คือดิฉันกำลังไม่เข้าใจจุดยืนของ ของมูลนิธิอะค่ะ
คือเขามาแจ้งความแต่ทำหนังสือไปถึงศาลอีกแบบหนึ่งอะค่ะ คืออันนี้ในส่วนที่เขาทำหนังสือถึงศาลนั่นน่ะอัน นั้นก็ต้องแล้วแต่เขาอะครับ ค่ะ
แต่ว่าที่เขามาร้องทุกข์กับเรา
คดีพนักงานสอบสวนก็รับคำร้องทุกข์ไว้นะฮะก็สอบสวน

รองคะเอ่อทางกองปราบเนี่ยได้เคยสอบสอบคุณบุญช่วยแล้วหรือยังคะ
ยังครับเขาเขาเป็นอยู่ในฐานะผู้ถูกกล่าวหาเนี่ย

ฐานให้มีความชัดเจน ให้มากที่สุด
ก่อนแล้วค่อยเรียกตัวมาสอบสวนครับ
ค่ะ รองผู้การคะดิฉันอ่านจากข่าวนะคะ
เท่าที่เห็นผู้การท่านอธิบายกับ นักข่าวออกมาเป็นข่าวเนี่ย
เข้าใจว่ามันมีความชัดเจนระดับหนึ่งแล้ว

มูลนิธิคือเจ้าของ ที่ดินที่ว่าไม่ใช่คุณบุญช่วย
ดิฉันเข้าใจถูกไหมคะสรุปความแบบนี้นะตอนนี้ค่ะ
ครับหลักฐานที่เรามีก็บ่งชี้ว่าที่ดินเป็นของมูลนิธิครับ
แหม เดี๋ยวที่ฉันถามซ้ำก็เหมือนซ้ำซาก
เอ่อ หลังจากนี้ต้องต้องเรียกคุณบุญช่วยมาไหมคะรองผู้การคะ
คือขั้นตอนกระบวนการเนี่ยหลังจากที่เรารวบรวมพยานหลักฐาน
คือต้องเรียนทางท่านพิกรนิดนึงว่าเราต้องรวบรวมให้มีความชัดเจนนะครับ
มันมีหลายประเด็นมากครับต้องต้องเรียนนะครับว่าเรื่องนี้มันมีความ ซ้ำซ้อนนะ
มีความซับซ้อนแล้วก็ มีอะไรที่มันเกี่ยวข้องเยอะนะครับ
ขอให้เราทำงานอีกสักพักหนึ่งเราจะมีความชัดเจนบอกกับสังคมได้ว่าอะไรคืออะไรครับ
รองคะอีกอีกสักเป็นหน่วยเป็นเดือนไหมคะกว่าจะสรุปคดีนี้ได้ที่เป็นงานกองปราบอะค่ะ
ก็ไม่นานครับเพราะที่ผ่านมาเราก็เดินเดินเดินเรื่องสอบสวนนะฮะตั้งแต่ปีหกหนึ่งต้นมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยพยานหลักฐานที่เหลือเนี่ยฮะ
ช่วงนี้ขอบคุณท่านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ครับผมครับฉันตั้งคำถามไม่
ว่าอ้าวแล้วอะไรอะไรอะไรที่มูลนิธิทำอยู่ตอนนี้คะ
คือไปแจ้งความแต่ทำเอกสารไปยืนยันกับศาล
นี่ไงมันทำให้สังคมสับสนไงว่า จะเอายังไงกันแน่จะปกป้องผลประโยชน์ของทาง มูลนิธิหรือเปล่า
เดี๋ยวแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะคะ ผู้การธารินรู้เรื่องใช่ไหมคะ?
ว่ามีการไปแจ้งความเรื่องนี้กับกองปราบ

เพราะว่าทำไมท่านยังเครียดนะคะดูดูทรงของกองปราบก็เป็นประโยชน์กับทางนี้นะคะ ค่ะ
คือพี่ธรินเนี่ยค่ะจิงก็คิดว่าการที่เขาเกิดเรื่องจิงเชื่อว่ามันเกิดจากความเครียดที่ว่า เอ่อแบบทำให้เขาโมโหมากอย่าง
เพราะว่าจริงเดือนหน้าลูกสาวก็จะรับปริญญาโทซึ่งเขายังนัดกับลูกอยู่เลยค่ะ
ว่าเออรับวันไหนเขาจะมาคือจึงมองว่าเขาก็ยังไม่ได้เหมือนกับว่าเออจะก่อเหตุหรืออะไรอะค่ะ
แต่คราวนี้หญิงมองว่าในช่วงสองอาทิตย์ที่หญิงไม่ได้ไปศาลนะคะ
หญิงเชื่อว่าคงมีการส่อเสียดหรือการทำให้เขาแบบ หมดความอดทนนะคะ
น่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่า เพราะว่าจริงๆหลักฐานมันชัดค่ะ
หลักฐานมันชัดเลยว่าคู่สัญญาของนายสมพลคือใคร
มันชัดเจนนะคะว่าเป็นมูลนิธิเป็นคู่สัญญากับนายสมพลนะคะ
เรียนต้องถามแบบนี้นะคะอย่างที่บอกคืออันนี้มานั่งคุยฝั่งเดียว
คดีมันมีตั้งสามฝ่าย คือ ปีห้าศูนย์ที่ตัดสินไป นะคะ ครับผม ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่ได้จากปีห้าสิบมาสู้กันในปีห้าสี่
แล้วก็ต่อเนื่องสามศาลจนสุดท้ายก็แพ้ คำถามคือว่า ครับ
อันนี้ฉันถามกลางๆนะคะคือที่จบไปแล้วตั้งแต่สู้กันสามศาลเริ่มต้นปีห้า
กับที่กองปราบกำลังจะสรุปเนี่ยถ้ามันแย้งกันแล้วผลสรุปคดี
มันจะเอาอันไหนเป็นหลักคะ
อ๋อคืออย่างนี้ครับคือตอนนี้นะครับผมในกรณีนี้เขาฟ้องในฐานะว่า
เขากระทำทางผิดทางด้านกฎทางคดีอาญา
ใช่ไหมครับที่แจ้งความดำเนินคดียักยอกหรืออะไรเนี่ยครับ

เมื่อผลปรากฏปุ๊บทางนี้ต้องยืนยันต้องตรวจพิสูจน์ก่อนว่า

แต่ว่าในคดีแพ่งที่สู้กันมาแล้ว
ตอนนั้นเอกสารพวกนี้ยังไม่ได้เข้าไปปรากฏในสำนวน

คือตอนนั้นน่ะสืบพยานแล้วตาสารตัดสินแล้วเอกสารเนี่ยยังไม่ได้พบไงครับ

สำนวนเอกสารหลักฐานพวกนี้ยังไม่ได้เข้าสำนวน
ฉะนั้นศาลก็ต้องว่าไปตามข้อเท็จจริงตามที่ว่ากันมา
เพราะตอนที่เขาฟ้องคดีแพ่งเอกสารพวกนี้ยังไม่ชัดเจน
ในระหว่างที่ถูกฟ้องแล้วมาในชั้นอุทธรณ์นี่ฮะระหว่างอุทธรณ์อยู่
ก็ เมื่อไปตรวจเอกสารพบทุกอย่างที่เป็นมาค่อยๆคลี่คลายออกมา
ใช่ไหมครับทางนี้ก็ทางแม่ของคุณ

สมจิราเนี่ยก็ได้ฟ้องเป็นคดีอาญาที่
ที่บอกเป็นคดีคู่ขนานกันมา ครับคู่ขนานกันมา
แล้วก็หลังจากนั้นแล้วพอฟ้องเสร็จปุ๊บคุณบัญชาคุณบุญช่วยก็ฟ้องทางคุณเขมจิราอะไรทั้งหมดนี่นะฮะ
แล้วก็ทั้งหมดเลยแล้วก็ผู้การธารินด้วยว่าเป็นตัวการ และว่าเป็นผู้ฟ้องเท็จด้วย
ทั้งที่เขาเป็นเพียงพยานหาหลักฐานให้แค่นั้นเองประเด็นข้อที่หนึ่ง
ประเด็นข้อที่สองผู้การทารินก็ถูกร้อง
เรื่องที่ว่าออกไปสอบสวนเอาไปตำแหน่งไปยังไง
มันเกี่ยวข้องกันมาตลอด
อันนี้ค่ะจริงๆเวลารายการหมดแล้วขอ นิดเดียวคุณเขมจิราขอสั้นๆครับ

เพราะว่าคู่สัญญาของนายสมพลเนี่ย

จิงก็ยืนยันตลอดเวลาว่าไม่ใช่เขา

แล้วคุณบุญช่วยเขาไม่มีนิติกรรมใดๆ

คือมันคนละประเด็นกัน

ถ้าเกิดคดีอาญาฟังได้ชัดเจนว่าเป็นที่มูลที่อันนั้นก็ตกจบกันไปตามนั้น
อันนี้ก็ต้องว่าตามคำพิพากษาศาล

คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เรียนย้ำอีกทีนะคะ
คือดิฉันก็จะยังไม่ได้ฟังทางด้านนี้แล้วก็เชื่อทั้งหมด
เพราะเราต้องฟังของมูลนิธิด้วย แล้วก็ต้องฟังของอีกฝากนึงด้วยครับ

ซึ่งรายการจะพยายามติดต่อไปเรื่อย
พร้อมเมื่อไหร่บอกเราได้เลยต้องการให้ชี้แจงเช่นเดียวกัน
ยังไงวันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านก่อนที่มาเล่าให้ฟังนะคะ
ขอบคุณค่ะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ
อีกสักครู่ชัดนิวโชว์ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ